นิธิกับสาวมะปรางอลิสาคุณผู้ชมค่ะ
แถมล่าสุดนี่รับงานคู่ก่อนวันวาเลนไทยด้วยค่ะ

บอกเลยว่าฉายแววความหวานมาแต่ไกลดูสิใส่ชุดสีชมพูทั้งคู่เลยนะคะ แถมหนุ่มโอบเนี่ยเขายังถือโอกาสนี้ร้องเพลงคู่กับมะปรางมันไป ค่ะ
ร้องเพลงคู่ครั้งแรกเลยนะคะ
โอ้โหดูเหมาะสมลงตัวเนอะ
ส่วนเรื่องสุขภาพของหนุ่มโอบค่ะ
หลังจากเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเข้าโรงพยาบาล
เป็นอะไรรู้ไหมเขาเป็นไข้หวัดสายพันธุบี
ช่วงนี้เนี่ยมีหลายโรคเข้ามาเหลือเกินนะคุณนะ เปลี่ยนไง
ใช่แต่ว่าตอนนี้โอบดีขึ้นแล้ว
แล้วก็มีแฟนสาวคนสวยน้องมะปรางเนี่ยคอยส่งกำลังใจให้อยู่ตลอดเลยนะคะ
สำหรับวันที่สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทยที่จะถึงนี้
ทั้งคู่แพลนกันไว้แล้วนะคะว่าจะนัดกันไปดินเนอร์หาของกินอร่อยด้วยกัน
ส่วนเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรยังบอกไม่ได้ขออุบเอาไว้ก่อน
แต่ที่แน่ฟังดีนะโอบเนี่ยไม่มีทางซื้อดอกไม้ให้มะปรางแน่นอน
ไม่ใช่ไม่รักแต่เป็นเพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะ
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยน้องมะปางเขาแพ้เกษรดอกไม้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นหกปีที่ผ่านมามะปรางก็เลยไม่เคยได้รับดอกกุหลาบ
หรือว่าดอกไม้ใดจากหนุ่มโอบเลยจ้ะ

คือผมมีแพลนทำงานอยู่แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างคงจะได้ไปเจอกัน
คงไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับผม
รู้อยู่แล้วว่าปกติเนี่ยเขาจะเป็นฟิลแบบว่าอยากไปกินประมาณไหนอยากได้อะไรอะไรอย่างนี้
เขาอยากได้อะไร

ไม่ว่าจะไปงานแต่งหรืออะไรใดมันจะแบบคันยุบยิบ

จับจองอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จริงแล้วก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้มีแพลนว่าแบบถึงขั้นลงเอยหรืออะไรขนาดนั้น

เรายังรู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องทำ

สีแดงแพ้เอาเป็นกุหลาบสีเทาช่อใหญ่ก็ได้นะ

หลาบสีเทานี่ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่นะ
แบงค์พันธุ์นี่แหละเอามาเลยเป็นช่อใหญ่
หรือว่าจะเป็นแบบว่าทองคำแท่งอะไรอย่างนี้ก็สวยดี
แต่เห็นมะปรางเขาก็บอกนะว่ารอลุ้นอยู่นะ
อบจะให้อะไรเพราะวันนั้นน้องมาที่ไทยรัฐทีวี
แต่ว่าเรื่องลุ้นที่ข่าวดีที่น้องบอกยังไม่มีแน่นอน
ทั้งคู่เนี่ยตอบตรงกันเลยโอบก็บอกว่าขอเมคมันนี่ก่อน
ส่วนมะปางเองก็บอกว่ายังมีงานค้างอีกเยอะเลยขอเมคมันนี่เหมือนกัน
แพ้เกษรดอกไม้เหมือนกันคนทางบ้านฟังไว้ก่อนนะ
ก็ไม่ได้อะไรแล้วแหละถ้าแพ้เกษรดอกไม้คุณไม่ได้เหรอ

เศร้าเลยไปต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ